ท่านผู้ชมครับเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้นะครับย้อนไปเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาตอนนั้นมีเหตุสลัดอากาศที่เครื่องบินจากอินโดนีเซียมาลงที่สนามบินดอนเมืองของไทยนะครับ
ทำให้คอมมานโดไทยร่วมกับคอมมานโดอินโดนีเซียเนี่ยต้องเปิดปฏิบัติการยึดเครื่องบิน ซึ่งมีผู้โดยสาร ห้าสิบเอ็ด ชีวิตเป็นตัวประกัน ไปย้อนดูเหตุการณ์นี้ในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
สลัดอากาศยึดขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินดอนเมือง
ซึ่งฝ่ายไทยขอให้ไปลงที่สนามบินอุตภัวแทน
แต่กลุ่มสลัดอากาศไม่ยินยอมและข่มขู่
ไทยจึงจำยอมยากที่จะปฏิเสธ
จากการสืบสวนทราบว่าเครื่องบินลำนี้
ทะยานจากสนามบินจากาต้าไปที่เมืองเมดาน
จากนั้นไปแวะที่เมืองปาเลมบัง
ทางตอนใต้ของเกาะสุมาตรา
รับผู้โดยสารที่นี่สิบสี่คน
จากเดิมมีผู้โดยสาร สามสิบเจ็ด คน
ตรงจุดนี้กลุ่มคนร้ายได้แฝงตัวปะปนกับผู้โดยสาร
ขนอาวุธครบมือขึ้นเครื่อง
เมื่อสบโอกาสขณะเครื่องบินเหินฟ้า
ได้จับผู้โดยสารและลูกเรือเป็นตัวประกัน
ทันทีที่เครื่องบินแตะรันเวย์
กลุ่มสลัดอากาศได้ยื่นข้อเสนอ
ให้ปล่อยนักโทษการเมืองอินโดนีเซีย ยี่สิบ คน
ให้ส่งไปประเทศศรีลังกาแลกกับตัวประกันทั้งหมด

มิฉะนั้นจะระเบิดเครื่องบิน
สถานการณ์ความตึงเครียดค่อยคลืบคลาน

โดยไม่มีท่าทีลดลง
ทางการอินโดนีเซียไม่ยินยอมทำตามคำขู่
ขณะที่สลัดอากาศชาวอีเหนาได้เพิ่มข้อเสนอ
เป็นปล่อยนักโทษการเมือง แปดสิบ คน

หน่วยสอดแนมเห็นสลัดอากาศสองคน

โดยคนร้ายแบ่งหน้าที่ควบคุมตัวประกัน
เป็นด้านหน้ากลางลำห้องกัปตันและท้ายเครื่อง

ปรากฏว่าตัวประกันชาวอังกฤษหลบหนีออกมาได้สำเร็จ
ให้ข้อมูลว่าสลัดอากาศมีทั้งสิ้นห้าคน
และมีการทะเลาะกันเองบ่อยครั้ง
แต่เมื่อตัวประกันชาวอเมริกันพยายามหลบหนีเป็นรายที่สอง
กลับถูกยิงจึงทำให้รัฐบาลไทยยอมให้อินโดนีเซีย
นำกำลังคอมมันโดเข้ามาในประเทศ
ร่วมวางแผนช่วยตัวประกัน สี่สิบเก้า ชีวิต
นาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพัน
นาทีประวัติศาสตร์เริ่มขึ้น
กำลังคอมมันโดสองชาติกว่าหกสิบนาย
จู่โจมเข้าช่วยตัวประกัน
ทันใดนั้นเสียงปืนกลรัวสนั่น
คมกระสุนพุ่งใส่ร่างคอมมันโดเกือบตกจากเครื่อง
เพียงชั่วอึดใจมีเสียงปืนดังขึ้นอีกระยะ
ขณะคอมมันโดอีกชุดที่อยู่ด้านนอก
บีบวงให้แคบลงเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน
ผ่านไปหกนาทีปฏิบัติการยึดเครื่องบินคืนสำเร็จ
สลัดอากาศตายสี่จับเป็นหนึ่ง
คอมมันโดอินโดนีเซียหนึ่งนาย
และกัปตันถูกยิงแสกหน้าเสียชีวิต
ส่วนตัวประกันรอดชีวิตทั้งหมด
ต่อมาทางการอินโดนีเซียตามจับกลุ่มแนวร่วม

ถูกสารพิพากษาประหารชีวิต